ไม่ได้ลุ้นกันแค่เรื่องของแชมป์เท่านั้นแต่ว่ายังรวมถึงผลงานที่จะส่งผลกับอันดับโลกของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอีกด้วย
เพราะว่าจะมีผลต่อเนื่องนะครับในการเป็นทีมวางในโถต่าง

หลังจากที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือขอไปนะครับ
สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี
และจะใช้เกณฑ์การแบ่งโถจับสลักออกเป็นสี่โถ
ที่จะประกาศในวันที่ สิบสอง เมษายนเป็นเกณฑ์ในการกำหนดทีมในแต่ละโถนะครับ
สำหรับทีมชาติไทยปัจจุบันอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าของโลกและเป็นอันดับที่ยี่สิบสี่ของทวีปเอเชีย
ซึ่งหากเทียบแล้วเนี่ยไทยจะอยู่ในโถที่สี่อย่างแน่นอน
แต่ทั้งนี้นะครับทีมไทยยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปอยู่ในโถที่สามได้
ด้วยการเป็นแชมป์หรือไม่ก็ต้องไม่แพ้ใน เก้าสิบ นาทีนะครับ
ทั้งสองนัดที่ลงแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนในช่วงโค้งสุดท้าย
อย่างไรก็ตามนะครับปัจจัยที่นับว่าสำคัญไม่แพ้กันก็คือทีมที่อยู่ในช่วงอันดับเดียวกันกับทีมชาติไทยเนี่ย
ที่จะมีสัมประสิทธิ์ความสำคัญเท่ากับ สองจุดห้า
อย่างทีมชาติกาบองนะครับว่าก็เคยมีโอกาสศึกษาฟอร์มของกาบองอยู่บ้างนะครับในช่วงที่ทำทีมชาติกาหน้าช่วงระหว่างปี สองพันแปด
แม้ว่าตลอดระยะเวลาการทำทีมชาติกาน่าจะไม่เคยเจอกับกาบองเลยก็ตามนะครับ
รายวัชเนี่ยก็เปิดเผยว่ากาบองนั้นมีสไตล์การเล่นที่ดุดันและพัฒนาขึ้นจากสมัยก่อนมาก อีกทั้งยังมีสไตล์ชื่อดังหลายคน
อย่างไรก็ตามทีมชาติไทยก็ตอนนี้บอกเลยนะครับว่ามีวิธีการรับมือซึ่งก็จะไม่ใช่การตั้งรับเพียงอย่างเดียวแต่ก็จะผสมสารแท็กติกเพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้นะครับ
ยังมีให้ได้ซื้อหากันนะครับ